นี้บันเทิงไทยรัฐก็เลยพากวนลูกสาวค่ะ
ปกติลูกสาวเขาจะแบ๊วใสสวัสดีค่ะ
นั่นนี่แต่ลูกสาวของเหล่าดาราเหล่านี้นะคะ

พาไปดูกันเลยนะคะบ้านแรกเนี่ยค่ะ

สีเขียวแบบเห็นตั้งแต่ปากซอย
ต้องบอกนะคะว่าเป็นสาวน้อยตัวกลมนะคะ

น้องดิสนี่ลูกสาวของแม่อุ้มลักษณะค่ะ

เราก็จะเห็นว่ากิจกรรมของเธอนั้น

ล่าสุดนะคะออกกำลังกายตามรอยคุณแม่ไปเลยค่ะ
งานนี้นะคะน้องดิสนี่จัดเต็มค่ะ

แล้วก็ลีลาสุดยอดมาก

ค่ะ อืม

เขาเป็นคนถ่ายคลิปให้ดูให้ตลอดเลยค่ะ

เป็นสาวแล้วนะคะบีน่านี่ไงค่ะลูกของอุ้ย
แรงเลย ใช่นะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยชอบอะไรที่โผดผ่าน
แล้วมันมันเพี้ยนไปหมดเลย เออนะคะ เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมก่อนหน้านี้คุณแม่เขาชอบแข่งรถใช่ไหมคะ สำเนียงมันออก
ดูแล้วเห็นถึงความแข็งแรงของน้องมีน่าเลยนะคะแหม่สุดยอดจริงนะคะ
ยังยืนยังยากเลย หลุดไปแล้วค่ะตั้งแต่เกียวน้ำแล้วคุณผู้ชม
อันนี้เก่งนะเนี่ยทรงตัวได้ขนาดนี้ สุดยอดแล้วหน้าเหมือนนานามากเลยนะคะ

วันนี้นะคะขอสลัดคราบนะคะดาวติ๊กต๊อกมากระโดดขึ้นหลังม้าเลยค่ะ
นี่เลยค่ะคุณแม่น้องเมย่าพาไปฝึกขี่ม้า
ต้องยกนิ้วให้ความกล้าหันของสาวน้อยเลยนะคะ

ร่าเริงสดใสชูสองนิ้วแบบ

จริงตอนถ่ายคลิปขณะที่ม้าออกตัวเดินหาน้องเมย่าก็ยังดูธมัดทแมงนะคะ แบบนี้ฉายแววเป็นนักขี่ม้าหญิงแล้วนะคะ

นะคะเดี๋ยวน้องจะเต้นติ๊กต๊อกบนหลังมาแล้วนะคะ

แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะให้เด็กไปฝึกขี่ม้าอย่างแพทย์นับประพาที่ให้น้องเลสซิ่งไปฝึกได้สมาธินะ

แล้วมันได้อะไรรู้ไหมคุณผู้ชมมันได้เรื่องหลังบุคลิกภาพมันจะดี